ทนายตั้มบอกอย่างที่น้องปุ้ยบอกครับ

แล้วเตือนไปที่ตำรวจพลตำรวจตรีนอหนู

คุณขายเอกสารลับเหรอในคดีนี้ทนายตั้มถาม

โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กมีข้อมูลวงในว่า
พลตำรวจตรีนอนหนูขายข้อมูลความลับการสืบสวนคดีน้องแตงโม

ฝากพบตรตรวจสอบด้วยนะครับ

พลตำรวจตรีนอหนูเตรียมหานายคนใหม่เกาะได้เลย

ระวังโดนตำรวจอื่นสืบกลับเรื่องเผยความลับราชการบ้างนะ

เดี๋ยวต้องรอทนายตั้มออกมาพูดแหละ

มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เซ็นคำสั่งให้พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
ผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบานไปร่วมทีมสอบสวนกับภูทรภาคหนึ่ง
เพื่อคลี่คลายคดีคุณแตงโม
เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ก็เดี๋ยวถามทนายตั้มวันนี้นะครับ
ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญทนายตั้มโพสต์ว่า
วันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม
ทำให้มีการคาดเดากันไปต่างนานาบอกวันจันทร์ก็คือวันนี้
ทนายตั้มจะปล่อยหมัดเด็ดอะไรในคดีแตงโมนะ
รายการไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนวีดีโอคอลเลยครับ
คุยกับทนายตั้มครับดูบางช่วงบางตอนเมื่อคืนนี้ฮะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสักไม่เกินเก้าโมงเช้าครับ

เปิดตัวบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโม
ไม่เกิน เก้าโมง เช้าจะรู้ว่า ใคร ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะมา ช่วย
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะมาช่วยผมในการตามหาความจริงอะครับ
อธิบายยังไงดีนะครับ คือเอาเป็นว่ามีเขาอะนะครับ

แปลว่าเป็นคนที่ตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบปากคำในสี่สิบปากนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าได้ได้สอบปากคำปากนี้ไปหรือยังนะครับ
ใช้คำว่าเขาเป็นความหวังของคดีนี้ได้เลยไหมคะ

ทนายตั้มบอกเขา เขารู้จัก อ่า เงาแง้มแง้มให้นิดนึง แง้มให้นิดนึง
จากที่เราสิ้นหวังเราจะมีหวังครับ

คุณผู้ชมทำตามที่ผมบอกแล้ว
เอาข้าวมากินกันแล้วชาร์จโทรศัพท์แล้ว

ใครจะมาเป็นความหวังนะฮะ
โมงเช้าวันนี้ทนายตั้มจะมาเฉลย
มีการถามว่าในในที่สัมภาษณ์เนี่ยนะ
มีทฤษฎีการเสียชีวิตของคุณแตงโมออกมาเยอะแยะเลย
พยานของทนายตั้มคนนี้มีตรงกับทฤษฎีไหนหรือไม่
ทนายตั้มบอกว่าเขาไม่ได้ฟังทุกเรื่อง
แต่ยืนยันว่าจากที่ทุกคนสิ้นหวัง
จะมีหวังในคดีทวงความเป็นธรรมให้กับผู้หญิงที่อยู่หน้าจอตอนนี้ครับ

เราก็ติดตามด้วยอารมณ์ที่แบบลุ้นกันไป มีความหวังกันไป
แล้วยิ่งทนายตั้มออกมาพูดแบบนี้ก็ทำให้คนไทยเนี่ยมันมีความหวังขึ้นมานะคะ